อันนี้หน่อยต้องบอกว่าชุลมุนวุ่นวายนะครับที่สมุทรปราการนะฮะ
หลายคนเหลือเกินนะฮะคือตามที่มาที่ไปเนี่ย
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีลูกเขยของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ยกพวกเป็นสิบไปรุมทำร้ายวัยรุ่นคนแก่และคนพิการ
ฮะ เดี๋ยวนะครบเลยนะคะ มันขนาดนี้เลยนะ
เด็กคนแก่คนพิการ อย่างนั้นเลย
นี่ครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับดูนะฮะ
หลายคนเหลือเกิน คืออุ้ยนี่มีฟาดอะไรด้วยเตะก็มีนี่ ค่ะ
ไม้เหรอท่อเหล็กเหรอหรืออะไรอะ ไม่รู้อะไรมีอาวุธในมือเนี่ยบางคนนี่เห็นไหมฮะ อืม
ฟาดด้วยเห็นไหมเอาไม้ฟาดอุ้ยไม้ยาวด้วย ฟาดไม่ยั้งเลยทีเนี้ย
คือเป็นเครือยาศกันก็มีรู้จักกันก็มีไม่รู้จักกันก็มี
มั่วไปหมดเลย
มีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับแล้วก็เอามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
ทางฝั่งของคนเจ็บแล้วก็ถ่ายคลิปนะบอกว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่น
ยกพวกมาทำร้ายร่างกายน้องชายแล้วก็แม่ของเขาด้วย

คือในคลิปก็จะเห็นว่าทั้งสองฝั่งนี่กำลังชุลมุนวุ่นวายนะครับ
ผู้ชายผู้หญิงก็มีคนสูงอายุก็มีวัยรุ่นก็มี
นี่คนเจ็บนะฮะซ้ายมือเห็นไหมหัวร้างข้างแตก
ถูกกลุ่มวัยรุ่นอีกฝั่งนึงนี่ปักเข้าไปที่หลัง

นี่ครับเสียงตะโกงตะโกนอะไรแบบอื้อหือ

นี่คนนี้หนักสุด
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ดทับสามนะครับ
ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วนะครับ
เพื่อจะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

ที่เห็นในภาพเมื่อกี้ที่ว่ามีมีดปักหลัง

คือเจียบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยตอนกลางดึก เขาได้ยินเสียงพี่สาวของเขาทะเลาะกับพี่เขย
พี่สาวชื่อฝนพี่เขยชื่อกอล์ฟ เจียบอกผมก็เลยออกไปห้าม
เพราะว่ากอล์ฟพี่เขยเคยสัญญากับผม ว่าจะไม่ทำร้ายพี่สาวผมอีก
ก่อนหน้านี้มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
พอไปห้ามปรากฏเจียบอกถูกพี่เขยต่อย ผมก็เลยต่อยกลับไปหมัดหนึ่ง
หลังจากนั้นแม่กับพี่ชายก็เข้ามาห้ามจับแยกย้ายกัน
ระหว่างนั้นเนี่ยโอ้โหมันมีกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละผ่านมาเห็นพอดี
กอล์ฟก็คิดว่าผมเนี่ยเรียกพวกมาช่วย พี่เขยคิดว่าผมเรียกพวกมาช่วย อ๋อเหรอ
พี่เขยก็เลยถ่ายรูปของตัวพี่เขยอะ

ซ้ายมือนะคือก๊อฟก๊อฟนี่คือพี่เขยของเชียร์
ก็เลยถ่ายรูปของตัวเองที่ถูกต่อยจนเลือดอาบหน้าเนี่ย
ไปให้เพื่อนดูส่งไปให้เพื่อนดู
แล้วก็โทรตามเพื่อนมาช่วยเป็นเพื่อนต่างถิ่นต่างหมู่บ้านต่างพื้นที่

กอล์ฟบอกโอ้นี่ถูกรุมทำร้ายสักพักเดียวมีกลุ่มวัยรุ่นมาหกเจ็ดคนมาที่บ้าน
นี่ฮะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะขี่จักรยานยนต์เข้ามาแล้วกอล์ฟเนี่ยก็ชี้มาที่ผมก็คือชี้มาที่เจีย
วัยรุ่นกลุ่มพวกนั้นก็เลยกรูเข้ามาทำร้ายเจีย
นี่ ขณะเดียวกันนะฮะเจียบอกว่ายังมีคนชื่อหนุ่มนะครับเป็นเพื่อนของกอล์ฟพี่เขยของเจีย
ใช้มีดเนี่ยมาแทงเข้าที่หลังของเจียแม่เข้ามาห้ามถูกกระชากผมดึงไปจนล้มลง
แล้วก็พากันมารุมเตะซ้ำนะฮะเตียโดนเตะโดนกระทืบไปอีก
พ่อของเจียซึ่งก็พิการด้วยมาช่วยห้าม ถูกเวียงชนประตูรั้วเจ็บไปอีกคนนึง
หลบหนีไป นี่แผนผังบ้านเจีย ที่ปิยชาติคงถิ่นเนี่ย
ไปถามมานะฮะคือฝนพี่สาวเขาเป็นลูกพี่ลูกน้อง
แล้วมีสามีก็คือกอล์ฟเห็นไหม
เห็นรูปซ้ายมือไหมคุณรัชพร ค่ะ
เจียบอกทีแรกกอล์ฟพี่เขยเนี่ยทำร้ายพี่สาวคือฝน
ผมไปห้ามถูกก๊อฟต่อยผมก็เลยต่อยสวนไปทีนึง
ก็เลยถ่ายภาพนี้ส่งไปให้เพื่อนดู

คือจังหวะนั้นมีวัยรุ่นในพื้นที่เนี่ยผ่านมาพอดี
แล้วเขารู้จักกับเจียไง ก็ทักทายกันงี้
เจียบอกก๊อฟก็เลยคิดว่าผมตามพวกมา
ก็เลยส่งรูปตัวเองเลือดอาบหน้าเนี่ยไปให้เพื่อนดูบอกถูกรุม
ตามเพื่อนบ้าง โอ้โหนี่ฮะ
คือเจียบอกว่าผมเนี่ยเจ็บถึงขั้นถูกมีดปักกลางหลังนะ

ไอ้วัยรุ่นพวกนี้มาดักรอใช้ปืนขู่ห้ามพาไปหาหมออีกห้ามแจ้งตำรวจอีก

พี่ก๊อฟกับแฟนเขาออกมาทะเลาะข้างนอก
พี่ก๊อฟเขาถือเก้าอี้ฟาดพื้น
ผมก็เลยเดินขึ้นไปพี่ก็เลยไปบอกเขาพี่ก๊อฟ

มึงนักเลงมากเหรอเขาก็ต่อยผมพี่
เขาก็เลยโทรหากลุ่มพวกเขาอะ
ก็ก่อนที่เขาจะโทรเขาบอกได้มึงเรียกพวกเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
เออผมบอกผมไม่ได้เรียกเออ
แล้วทีนี้พี่เขาบอกกูไม่ฟังกูไม่ฟังใครทั้งนั้นแหละ

ดึงออกมาให้พวกพี่เขานั่นแหละลุมผมอยู่ตรงนี้
ผมก็วิ่งไปทางนู้นก่อนแล้วก็นั่งมอไซค์ออกไปโรงพยาบาลครับ อ่านี่ตามคำบอกเล่าของทางฝั่งคนเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อคืนที่ผ่านมา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที นี่ฮะเดี๋ยวดูนะฮะมีกล้องวงจรปิดไหม ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมา นี่ฮะ
จะเห็นว่ามีรถเข้ามาในซอยที่เกิดเหตุเนี่ย
ทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับ
จากนั้นตรงนู้นแหละฮะที่วงแดงเอาไว้
ก็มีการชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
อยู่ตรงนี้เนี่ยเจ็ดนาทีนะฮะ
ก่อนที่คนที่ขับรถเข้ามา
จะพากันขับรถออกไปจากซอย
แล้วก็ไปดักรออยู่อีกจุดหนึ่ง

ค่ะก็คือไป ดักคมคู่เขา

ฝนก็คือภรรยาของกอล์ฟนะครับ

ฝนบอกว่าตัวเธอกับกอล์ฟอยู่กินกันมาสี่ห้าปี

เนื่องจากสามีเนี่ยหึงหวง

ซึ่งเธอบอกเธอก็ไม่คิดว่าจะบานปลายขนาดนี้

แล้วก็เจียเนี่ยความจริงก็แยกย้ายกันไปแล้ว

แต่ฝ่ายสามีเธอเนี่ยโทรไปเรียกเพื่อนนะฮะ

ตอนนี้ขอเลิกเลย
เพราะทนพฤติกรรมของสามีไม่ไหวแล้ว
หนูก็คงต้องหนูก็เลิกกับเขาแหละเพราะหนูก็รับไม่ได้หรอกมา
มันจะอยู่ในความหวาดระแวงแล้วตอนเนี่ย
อยู่ในความหวาดระแวงแล้วตอนเนี้ย นี่ฝนบอกเลือดมันย่อมข้นกว่าน้ำ
เอ้าลองฟังทางอีกฝั่งนะฮะ

กอล์ฟพี่เขยของเจียนะฮะ

เกิดเหตุเนี่ยก่อนจะมีเรื่องมีราวกัน

เรียกเมียก็คือฝนเนี่ยเข้าห้องนะครับ
แต่เมียไม่ยอมเข้าห้องนะ
เมียกลับไปนอนห้องน้องสาวก็เลยมีปากเสียงกัน

เจียน้องของเมียเนี่ยเข้ามายุ่ง
กอล์ฟบอกผมยอมรับผิดนะ

แต่ขอโทษเฉพาะในส่วนของเมียผมนะ
แต่เจียกับครอบครัวของเจียคนอื่นเนี่ย
อล์ฟบอกก็เข้ามายุ่งเอง
ส่วนที่เมียขอเลิกที่ฝนขอเลิก
กอล์ฟบอก เลิกก็เลิก
เพราะผมเองก็ไม่กล้าอยู่ที่นี่แล้ว
ครับ ถึงขนาดนี้ใช่ครับ เขาไม่ได้แล้วเขาคงต้องปล่อยถ้าเกิดว่าเขาอยากคุยกับผม
ถามว่าผัวเมียทะเลาะกันมันคุยได้อยู่แล้วครับ
ทีนี้ก็เลยบานปลายเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
แม่ของเจียนะครับบอกว่าตัวของเธอกับสามีเนี่ยพิการ โดนทั้งคู่
สามีก็โดนเธอก็โดนถูกรุมทำร้าย
ทั้งทั้งที่ตอนนั้นพยายามอธิบายเหตุผลแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุที่บุกเข้ามาไม่ฟังอะไรเลย
แล้วคนที่บุกมาทำร้ายความจริงเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีปัญหาในบ้านอะไรเกิดขึ้น
มาถึงเนี่ยมารุมทำร้ายเลยนะ ทั้งสองฝ่ายก็ความความจริงคือกอล์ฟกับเจีย
พยายามเคลียร์กันอยู่ นี่ฮะแต่สุดท้ายเนี่ย โดนหมดทั้งบ้านแม่ของเจีย ค่ะ
บอกพอมันมีคนอื่นเข้ามาแล้วไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรก็ลุมอย่างเดียว

คือทางฝั่งนี้ก็ บอกว่าแม้ว่ากอล์ฟจะบอกว่าจะไม่ขอโทษอะไรก็
แล้วแต่จะขอโทษแต่เมียเขาคนเดียวเนี่ยทางฝั่งนี้ทางฝั่งเจียกับ
แม่เจียพ่อเจียบอกไม่รับคำขอโทษเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็น ค่ะ
กอล์ฟหรือว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ คือความจริงแล้วเนี่ยมันทำกัน
รุนแรงเกินไป เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะ สุดท้ายเนี่ยนะครับทุกผู้ชม
ครับ คือเขาก็พยายามมาขอโทษกันนะฮะ นี่ไงยกมือไหว้แล้วเนี่ย
ไหม ทางอีกฝั่งนึงนะ เป็นฝั่งของ นี่ก๊อฟใช่ไหมคะ อ๋อ เพื่อนที่ตาม
คนที่เพื่อนของก๊อฟอ่ากลุ่มเพื่อนก๊อฟทีแรกเขาจะไม่
รับคำขอโทษกันสุดท้ายเขาก็เข้ามาขอโทษจนได้ ลอง ค่ะอืม
ดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะฮะ อยากให้พี่ฟังเหตุผล
ของคนอื่นนิดนึงพี่ที่ผมบอกพี่ใจเย็นคุยกับผมก่อน
ไม่ใช่พี่จะใจร้อนเลยพี่ครับครับผมต่างคนต่างอารมณ์ร้อนเลย
ทั้งคู่นะครับมันเป็นบรรดาแบบวัยรุ่นอะโมโหใส่กัน
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอโทษด้วยที่ผมทำรุนแรงเกิน
ไปอะไรอย่างเงี้ยครับครับผมเราก็จากผมก็อยากจะจบตรงนี้
ผมยอมชดใช้ค่าเสียหายให้พี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ทำงาน
ไม่ได้ผมก็ยอมรับทุกอย่างอะไรอย่างเงี้พวกผมก็ไม่ได้
หนีไปไหนนะครับผมก็อยากมาขอโทษแม่ขอโทษพ่อแล้ว
ขอโทษพี่ด้วยครับ อันนี้เพื่อนกอล์ฟฝั่งเพื่อนกอล์ฟไม่
ลดละฮะคือไม่ลดละความพยายามที่จะมาขอโทษทาง
ฝั่งนี้ให้ได้ อ่าใช่ฮะอ่านี่เขาบอกว่าเอานะ ดีนะ
เขาก็พร้อมชดใช้เยียวยาให้ทุกอย่าง อืมนี่ ยอมรับผิด
แม่เมื่อคืนถ้าฟังกันซะหน่อยนะ มันก็จะไม่
บานปลายมาถึงวันนี้เนาะ อ่าท่านผู้ชมครับมันมีอีกทีเนี้ย
คือเอาละตรงนี้ขอโทษเคลียร์อะไรกันได้ก็จริงแต่ว่า
ตำรวจบอกว่ามันในทางคดีอาญาแล้วมันก็มีการทำ
ร้ายกันเกิดขึ้นอะ คือมันมีการแทงกันอะพี่อุ๋ย
อันนี้มันไม่ได้ไง คนที่ไปแทงเจียเขาเนี่ยมีดปัก
กลางหลังเนี่ยชื่อหนุ่มเป็นเพื่อนของกอล์ฟนะฮะแล้วก็
กอล์ฟเองก็นี่ฮะ ไปมีเรื่องไปทำร้ายเขาแล้วก็
เพื่อนอีกคนนึงชื่อโกะด้วยหนุ่มนี่เสื้อฟ้านะนี่
มีคนแทงใช่ไหมใช่ที่เอามีดไปปักหลังเลยอะแทง
เขาเนี่ยนะฮะ วันนี้ไปพบหนุ่มนี่อาจจะโดนหนักอยู่นะข้อหา
ตำรวจที่สพบางแก้วแล้วนะครับเจ้าของพื้นที่ที่
มุทรปราการนะครับ หนุ่มยอมรับว่าใช้มีดพก ยาวประมาณ
สิบเซนติเมตรแทงใส่เจียเข้าไป เป็นมีดที่พกติด
ตัวประจำอยู่แล้ว แม่ หนุ่มบอกไอ้สาเหตุเนี่ยคือโมโห ค่ะ
เพราะเห็นว่ากอล์ฟเนี่ยที่เป็นเพื่อนถูกทำร้ายร่างกาย
จนเลือดอาบหน้า แล้วกอล์ฟเนี่ยยังบอกว่าตอน รักเพื่อน
ที่เกิดเหตุเนี่ยถูกอีกฝั่งนึงเนี่ยจับล็อกตัวเพื่อ
เจียเนี่ยชกหน้า โมโหที่เพื่อนโดนทำร้ายเลือดอาบ
หน้า ภาพซ้าย หน้าตาเขา อ่าใช่ คือเขามีหนวดเหมือนกันเลยนะ
ก๊อฟเนี่ยส่งรูปนี้ไปให้เพื่อนดู หนุ่มหนุ่มเสื้อ
ฟ้าเนี่ยอ้างว่ากอล์ฟเนี่ยบอกว่าตอนที่ถูกต่อยเนี่ยถูกจับ
ล็อกตัวเลยเพื่อให้เจียต่อย มาถึงก็เลยโมโหใส่ใหญ่เลย
เอาเป็นว่านุ่มเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วแล้วบอกว่าพร้อมรับผิดชอบ
เกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลการชดใช้เยียวยาต่างให้กับฝั่งคนเจ็บ
ต้องขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปด้วย
ถ้าฝั่งคนเจ็บไม่ยอมความเขาก็พร้อมถูกลงโทษดำเนินคดีตามกฎหมาย

ก็แจ้งข้อหาทั้งสามคนไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนหนุ่มก็โดนเรื่องของการพาอาวุธมีดด้วยนะฮะ
นี่การใช้อาวุธนะฮะแม่

มันก็จะไม่บานปลายอย่างที่บอกมันจะไม่เลยเถิดมาจนถึงเหตุการณ์วันนี้นะคะ